เราต่อเรื่องของอดีตพระธรรมกรกันหน่อยกันแล้วกัน
อดีตพระธรรมกรที่ฆ่าตัวตายที่สำนักสงฆ์ที่หนองบัวลำพูนะครับสำนักสงฆ์ภูหินกอง
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ไปทุบแล้วนะฮะทุบรูปปั้นถวายศีรษะถวายเสียรที่เขาสร้างเอาไว้นะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลเกี่ยวกับคำสั่งเสียของอดีตพระธรรมกรนะครับ
ที่ทำเอาไว้ ก่อนที่จะใช้เครื่องกิโยตินเนี่ยฆ่าตัวตายเมื่อสิบห้าเมษายนช่วงเช้ามืด
ทำให้ทราบว่าเรื่องจริงที่ทางลูกศิษย์เล่าสู่กันฟังเนี่ยนะครับ
ซึ่งเนื้อหาหลักในคำสั่งเสียของอดีตพระธรรมกรนะครับ
ระบุให้พระรูปหนึ่งที่จังหวัดพังงามาจำวัด อยู่ที่สำนักสงฆ์ภูหินกองแทน
ให้ดำเนินการจัดการศพเงียบอย่าให้เป็นข่าว
ให้จัดการศพ แล้วเผาให้แล้วเสร็จในวันที่สิบห้าเมษายน
ห้ามไม่ให้มีการก่อสร้างเพิ่มเติม หรือทำลายป่า
ก็คงหมายถึงพื้นที่ของสำนักสงภูหินกอง
นอกจากนี้นะครับ มีคำสั่งเสียที่มีหลายคนทราบข้อมูลนี้แล้วนะครับ
ชาวบ้านหลายคนเนี่ยต่างออกความเห็นนะครับว่า
ไม่ควรมีสำนักสงฆ์อยู่ในพื้นที่นี้แล้วนะครับ

เพราะกังวลว่าหากมันเป็นสำนักสงฆ์เนี่ย
ก็จะเป็นสถานที่ที่ไปสร้างพฤติกรรมเรียนแบบให้เกิดขึ้นอีก
หลังจากที่เขาทราบคำสั่งเสียของพระธรรมกร ดีมากที่ที่ทางทางราชการขอให้ทุบ
วนี้เขา เขาอยากให้ทุบเยอะ แม่อีกคนหนึ่งที่อยากให้ทุบ แล้วแล้วก็เพราะว่ากลัวคนจะเลียนแบบลูกกลัวคนจะเลียนแบบกลัวจะมีคนตายซ้ำๆแล้วซ้ำอีกลูกแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องเกิดราวอย่างนี้แม่ไม่อยากให้มีวัด วัดไม่อยากให้มีอยากให้เป็นธรรมชาติของมันอะอยู่เหมือนเดิมแต่ก่อนนะ
แม่ไม่อยากให้มีวัดกลัว คนที่ไม่ดีขึ้นไปอยู่ข้างบน

แม่ชีกับคนที่ขึ้นไปเที่ยวแม่ก็ไม่อยากให้ขึ้น
กลัวคนที่ไม่ดีขึ้นไปวัดแล้วก็ไปฆ่าพวกมิจฉาชีพกลัวขึ้นไปอยู่
แม่ไม่อยากให้มีวัดด้วยซ้ำ นี่ชาวบ้าน
เขาศึกก่อนนะฮะเมื่อเย็นสิบสี่เมษายน แล้วก็ใส่ชุดขาวห่มขาวนุ่งขาว
แล้วก่อเหตุฆ่าตัวตายเมื่อเช้ามืดสิบห้าเมษายนสั่งเสียไว้
บอกให้พระรูปหนึ่งที่พังงามาจำวัด
ที่สำนักสงภูหินกองแทน ให้จัดการศพอย่างเงียบๆอย่าให้เป็นข่าว ให้เผาให้เสร็จภายใน สิบห้า เมษายน
ก็คือวันที่ก่อเหตุนั่นแหละ ไม่ให้ก่อสร้างอะไรเพิ่มเติมห้ามทำลายป่าเนี่ย
ถึงว่าบรรดาลูกศิษย์ญาติ ต่างที่อยู่ที่สำนักสงภูหินกองวันนั้น
ถึงพยายามจะไม่ให้เป็นข่าว ค่ะ แต่ก็มีคนที่เขาแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
แล้วก็ร้องมายังทีมข่าวของเราเราก็ไปตรวจสอบให้นะครับ
ก็อ๋อมีคำสั่งเสียอย่างนี้นี่เอง
ถึงรีบเผาศพให้เสร็จภายในวันที่สิบห้าเมษายน
แล้วไม่อยากให้ทุบรูปปั้นถวายเสียร

เพราะทางจังหวัดบอกว่าปล่อยเอาไว้ไม่ได้
เดี๋ยวจะสร้างความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของคำสอนทางพุทธศาสนา
ยังมีข้อมูลนะครับ ที่มีการตรวจสอบแล้วนะครับ
ว่าอดีตพระธรรมกรมีทรัพย์สินนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือรถกระบะนะฮะ แล้วก็มอบเอาไว้บอกว่าให้กับแม่ชีคนหนึ่ง
ที่เป็นแม่ชีคนสนิทในสำนักสงฆ์ ตำรวจยืนยันว่าอดีตพระธรรมกร
ไม่ได้ทำพินัยกรรมหรือว่าเขียนอะไรเป็นลายลักษณอักษร
เพื่อจะสั่งเสียทิ้งเอาไว้นะครับเป็นเพียงการสั่งเสียด้วยปากเปล่า
กับบรรดาลูกศิษย์เท่านั้นอย่างเช่นรถกระบะคันนี้
ว่าให้แม่ชีคนนี้ ถ้าเราตายไปแล้วให้ทำแบบนั้นแบบนี้
จากข้อมูลคำสั่งเสียของอดีตพระธรรมกรแล้วนะครับ
วันนี้เราทราบข้อมูลแล้วก็มีภาพถ่ายเป็นหลักฐาน
เกี่ยวกับเครื่องกิโยตินท่านผู้ชมครับ เครื่องกุโยตินนี่ฮะ
ที่ว่าหลังจากเกิดเหตุมาตรวจสอบพื้นที่กันมาตรวจสอบเรื่องของศพกันเนี่ย
ค่ะ มันหายไปแล้ว ไอ้เครื่องเนี้ยมันไม่มีแล้ว ถูกรื้อไปหมดแล้ว
ค่ะ ก่อนหน้านี้มีชาวบ้านในพื้นที่เคยให้ภาพเรามาภาพหนึ่ง
ค่ะ แต่เป็นภาพเครื่องกิโยติน ที่อยู่ข้างๆกับรูปปั้น ถวายเสียร นะฮะ อืม
แต่นี่คือภาพตอนกำลังสร้างนะครับ เราได้ภาพนี้มานะครับ
บอกว่าภาพนี้เกิดขึ้น ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
วันนั้นมีฤษีมีลูกศิษย์ของอดีตพระธรรมกรรวมแล้วประมาณสักเก้าถึงสิบคน
มาจากหนองคายมาสร้างเครื่องนี้นะครับนี่นะฮะ คนที่สร้างเครื่องกิโยติน
จากภาพจะเห็นชัดว่าทำให้เราเห็นว่ามีคนรู้เห็น
การเตรียมบั่นคอตัวเองของอดีตพระธรรมกร เห็นไหมฮะ
หรือเป็นไปได้ว่าคนเหล่านี้อาจจะมาสร้างโดยไม่รู้หรอก
ว่าอดีตพระธรรมกรเขาจะทำอะไร แล้วสร้างไว้ทำไมตั้งแต่แรก
ก็เขาบอกให้มาสร้างก็มาสร้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะ
แต่สร้างกันเนี่ยภาพนี้ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้า
จากนั้นสิบห้าเมษายนสองห้าหกสี่ ก็ตามที่มี ลูกศิษย์
หรือว่าคนที่อยู่สำนักสงภูหินกองบอก
เช้ามืดวันนั้นอดีตพระธรรมกรซึ่งศึกแล้วนะฮะลาศิกขาแล้ว
นุ่งขาวห่มขาวกำลังสวดมนต์กันอยู่ที่สาราเนี่ย
ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของอดีตพระธรรมกร
แต่ว่าแกก็พูดไว้นานแล้วว่าเดี๋ยวอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ย
ก็คือตรงกับวันคล้ายวันเกิดเนี่ยสิบห้าเมษายนสองห้าหก
จะถวายศีรษะเป็นพุทธบูชา แด่พระพุทธเจ้า

กำลังสวดมนต์กันอยู่ผู้คนที่นั่นบอกไม่เห็นหรอก
เพราะว่าหันหน้าเข้าพระในสารา หันหลังออกนอกสารา
อดีตพระธรรมกรแกก็เดินลงจากสลาไปได้ยินเสียงทีดังตุ๊บ
พอไปดูแกเอาเครื่องกิโยตินเนี่ยคือเอาคอไปพาดเอาไว้ตรง
จุดที่ใบมีดจะหล่นลงมา แล้วก็ใช้อีกมือหนึ่งตัดเชือก ค่ะ
ทำให้ใบมีดด้านบนเนี่ยหล่นลงมาแล้วก็เฉือนคอตัวเอง จนเสียชีวิต
นี่นะฮะ นี่เป็นภาพที่มีคนมาสร้างเครื่องกิโยตินนะครับ
แต่หลังเกิดเหตุเนี่ยลูกศิษย์ลื้อออกหมดเลยตอนนี้ตำรวจไปไล่ยึดเจอแล้วนะครับ
เอาไปเป็นวัตถุพยานหลักฐานเพื่อจะตรวจสอบเรื่องของน้ำหนัก
ในการที่ใบมีดจะหล่นลงมาแล้วจะตัดคอคนคนหนึ่งได้หรือไม่
แบบไหนอย่างไร หรือจะมีใคร มาใช้เครื่องในวันนั้นวันเกิดเหตุ
เพื่อทำให้พระธรรมกรตายหรือเปล่าค่ะอดีตพระธรรมกรเนี่ย
วันนี้คุณระวีการได้คุยกับลูกศิษย์ของอดีตพระธรรมกรนะครับ
ให้ข้อมูลว่าเขาเคยขึ้นไปสำนักสงภูหินกอง แล้วเห็นเครื่องกิโยตินตั้งอยู่
ในช่วงเดือนมีนาคม ตอนนั้นน่ะเห็น แต่ไม่กล้าถามอดีตพระธรรมกรว่ามันคืออะไร
แล้วเขาก็ไม่ได้ไปช่วยสร้างอะไรด้วย คาดว่ากลุ่มลูกศิษย์ที่มาสร้างเนี่ย
ที่ช่วยกันขนไม้ขนเหล็กขึ้นมาเนี่ยคงไม่ใช่คนในพื้นที่หรอก
ซึ่งตามข้อมูลของเราก็คือเขามาจากทางฝั่งนู้นนะฮะ

ใครก็เห็นครับตั้งไม่ได้สนใจว่าทำอะไรเนาะ ไม่ไม่ถามแกหรอกว่าทำอะไร ก็ถาม เดี๋ยวรู้เองเออผมก็ ปล่อยเลยเดี๋ยวรู้เอง เห็นเขาบอกว่าแม่ชีช่วยกันสร้างด้วยช่วยกันยกไม้ยกเหล็ก เพราะว่าไม่ใช่หรอกมันหนัก
ไม่ผมก็ส่วนมากผมก็กวดตาดกวดอะไรไปถูเกลีไปอย่างเงี้ย
เราก็ดูกำลังเราเนอะเราก็ดูกำลังเรา นอกจากนี้คุณระวิการยังได้ข้อมูลเป็นจดหมายลาตายของอดีตพระธรรมกรด้วยนะคะ
เขียนเอาไว้เขียนไว้แบบนี้ค่ะที่วัดภูหินกองสิบเอ็ดเมษายนสองห้าหกสี่
เมื่อห้าปีที่ผ่านมาอาตมาตั้งจิตอธิษฐานว่า
นับแต่บัตรนี้ต่อไปอีกห้าปีอาตมาจะตัดศีรษะบูชาพระพุทธเจ้า
วงเล็บพระบรมสารีริกฐาตุณสรรพสังวรเจดี
เพื่อขอให้อ่านป้ายด้านหน้ารูปปั้นถวายศีรษะ บัดนี้ถึงเวลาครบห้าปีแล้ว
อาตมาจึงได้ดำเนินการตามปรารถนาขอให้ทุกท่านทุกคน
อย่าได้คิดเห็นเป็นอย่างอื่นอาตมาขอสร้างบารมีอย่างนี้เป็นครั้งสุดท้ายในชาตินี้
ขอทุกท่านทุกคนจงอยู่ดีมีสุขพ้นทุกข์พ้นภัยเด้อ
พระธรรมกรแล้วก็ลงท้ายชื่อนามสกุลเนี่ยค่ะ เป็นลายมือที่อดีตพระธรรมกรเขียนเอาไว้เองเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ แต่เป็นลักษณะจดหมายในการบอกว่าจะทำอะไร อืม
ไม่ใช่คำสั่งเสีย เพราะตำรวจบอกว่าคำสั่งเสียเรื่องให้จัดการแบบนั้น ค่ะ
มอบรถกระบะให้ใครแบบไหนเนี่ยนี่เขาสั่งด้วยวาจาไว้ อืม
แต่นี่แค่บอกรายละอักษรว่าจะทำอะไรในความตั้งใจแบบไหนวันไหนอย่างไรนะคะ
ครับ ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็ย้อนกลับไปสอบถามเจ้าหน้าที่ที่ทำการทุบรูปปั้นนะคะว่า
คือหลายคนเป็นกังวลคนที่เขาเชื่อกันเขาก็บอกว่าอุ้ยประทุบแบบนี้เนี่ย
มันจะมีอาถรรพ์อะไรไหมมันจะมีเรื่องลี้ลับอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ครับ
เราก็ไปถามในคำภูวงจันทร์หนึ่งในเจ้าหน้าที่ชุดที่ร่วมทุบรูปปั้นถวายหัวนะคะ
เขาบอกว่าก็มีฝันอยู่เหมือนกันนะเขาบอกเช้ามืดค่ะเขาฝัน
ในความฝันเนี่ยเขาหลับสนิทเลยแล้วก็มีเสียงมากระซิบข้างหู
แต่ฟังไม่ออกว่าเป็นเสียงผู้หญิงหรือผู้ชายแต่ลักษณะคือกระซิบตัวเลขสี่ตัวค่ะ
ใช่ค่ะสี่สี่ศูนย์เจ็ดกระซิบแบบนี้เขาก็สะดุ้งตื่นตกใจขึ้นมาครับ
แล้วเขาก็งงว่าเอ๊ะอยู่มากระซิบอะไรสี่สี่ศูนย์เจ็ดจะมาใบ้อะไรเหรอ
แต่ปรากฏไปนึกขึ้นได้ว่าอ้าว ทะเบียนรถสามตัวหลังที่ใช้ขนเศษซากรูปปั้นเมื่อวานนี้
ครับมันสี่สี่ศูนย์เจ็ดนี่นะอืม
เขาก็บอกว่าเออก็แปลกใจเหมือนกันนะที่ฝันก็คิดว่าถ้าจะมาจริงคงไม่ได้มาในรูปแบบอาถรรพ์
ก็คงจะมาให้โชคลาภละมั้งจริงจริงเมื่อวานอะ
ทุบไปเขาบอกก็ใจตุ้มต่อมเหมือนกันนะว่ามันจะมีอาทงอาถรรพ์อะไรหรือเปล่า
ส่วนนายประยูนคนที่เราได้คุยไปเมื่อวานนี้นะคะ
เป็นคนทุบอีกเหมือนกันเขาก็บอกเขาก็ฝันเหมือนกันฝันถึงตัวเลขห้าเจ็ดเจ็ด
ตอนแรกก็คิดอยู่ แต่มีหมอพรามมาทำอะไรก็ไม่คิดแล้ว
ก็ธรรมดาเนี่ย คิดอะไรก็ทำพิธีเสร็จอะไรหมดแล้ว
ขออะไรหมดแล้วนะก็ทำไปนะยินคนว่าสี่สี่ศูนย์เจ็ดเท่านั้นแหละ
เลขลอยขึ้นมาเลยใช่ไหม ได้ยินเสียงไม่มีเลข
ไม่รู้เป็นผู้หญิงผู้ชายสี่สี่ศูนย์เจ็ด แต่พูดเลขตัวนี้
ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วใบหนึ่ง สี่ศูนย์เจ็ด
เนี่ยค่ะจังหวะที่ยกรูปปั้นที่ทุบทำลายแล้วอะ
ขึ้นรถเมื่อสักครู่เนี้ยคือทะเบียนเนี่ยสี่ศูนย์เจ็ด
เขาบอกว่าสามตัวมันตรงกันมีแค่เลขสี่ตัวหน้าที่มันไม่ตรง
เมื่อวานชาวบ้านเขาก็เดินตามมาดูกันเยอะ ค่ะ
ตอนที่ต้องขนไปทิ้งนะฮะซึ่งทางนายอำเภอทางจังหวัดเนี่ย
กำชับเจ้าหน้าที่เลยนะครับบอกจุดทิ้งเนี่ยอย่าไปบอกใครเลยนะ
อืม แล้วไปทุบแบบเอาแบบให้ให้ไม่เหลือซากไปเลยอะ
ให้ละเอียดไปเลยอะค่ะ แต่มันก็ต้องมีเศษใช่ไหม

แต่ก็อย่าไปบอกใครเพราะกลัวว่าเดี๋ยวพวกที่รู้จุดจะมาเก็บ
อะไรของรูปปั้นถวายหัวถวายศีรษะที่อดีต

เพราะฉะนั้นให้แบบไปทิ้งให้แบบอย่าบอกใครเลยว่าไปทิ้งที่ไหนอะไรยังไง
เขาก็วิ่งตามมาดูกันใช่ค่ะรถที่ขนไปทิ้ง
ทีนี้ทีมข่าวเราก็พยายามจะหาคำตอบแล้วเนาะว่า
ไอ้แผนการนี้หรือว่าการกระทำของพระธรรมกรเนี่ย
คือมันมีการเตรียมการมีใครรู้เห็นอะไรยังไงแบบไหนบ้างนะคะ
ค่ะคือเขาจ้างผลิต นี่นี่ค่ะ เป็นโรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดทางภาคเหนือ
ก็ติดต่อไปสอบถามนะคะเขาบอกว่าอ๋อมีลูกศิษย์ของอดีตพระธรรมกรเป็นคนติดต่อมา
ครับสั่งทำเตรียมไว้นานเป็นปีแล้วค่ะเป็นปี
เอาไว้นานเป็นปีเขาใช้คำนี้นะคะอืม
ใส่กล่องไม้ที่โรงงานผลิตเขาบอกตกใจเหมือนกัน ครับ
ก็ไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
คือเอาจริงตอนสั่งทำอะคือก็สงสัยเหมือนกันแหละเพราะว่าตอนที่ลูกศิษย์โทรมาสั่งทำเนี่ยปกติโรงศพมันก็จะเป็นลักษณะโลงไม้ยาว

แต่เนี่ยเขาสั่งพิเศษคือให้มันมีกล่องเล็กอีกกล่องหนึ่งอยู่ข้างบนด้วย

ก็สงสัยเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เอกใจไม่ได้ติดใจอะไรว่าเขาจะเอาไปใส่อะไรก็คิดว่าเออบางทีอาจจะเอาไปใส่อัฐิหรือเปล่า
ก็คิดแบบนั้นโรงศพเนี่ยทางโรงงานบอกว่าทำจากไม้สักอย่างดีเลยค่ะ
โรงงานผลิตบอกด้วยนะคะว่า ลูกศิษย์บอกว่าตั้งใจสั่งผลิตโลงศพไม้สักนี้ถวายให้กับอดีตพระธรรมกรค่ะ
เขาเป็นคนมาสั่งเล็กนั่นอะที่แรกเลยผมคิดว่าเขาต้องไปใส่อาถิเนี่ย
อ๋อ มันก็มีในแนวเนี้ยคือคนที่สั่งเขาก็ไปใส่อัฐิผมก็ไม่ได้คิดอะไรไง
ตอนข่าวออกเนี่ยผมก็ต้องตกใจเลยบางคนอะคือเขาก็เขาเขาก็ทำไปแบบ
ไปใส่อัฐิไปใส่อัฐิทั้งหมดเลยไงเขาจะรวมไปลอยอังคาร
ไง ผมก็นึกว่าเขาจะเอาไปใส่ห่อแบบนั้น แต่ไอ้ที่ไอ้ที่เรื่อง
ไอ้ที่เรียกเขาเขาใส่ศีรษะเนี่ยผมยังตกใจไม่หายเลย
เจ้าของโรงงานบอกผมก็ตกใจเหมือนกันเห็นจากข่าวก็ยังไม่รู้เลยว่า
โรงที่เราทำไปเนี่ยมันไปเพื่อการนี้ คือตัวโรงไม้เนี่ย
ก็เตรียมไว้สำหรับใส่ศพอะไรก็ว่ากันไป แต่กล่องข้างบนเนี่ย ค่ะ
โรงงานที่เขาผลิตให้เขาบอกเขาก็นึกว่าจะเอาไปใส่พวกเท่าอัฐิ
อืมเวลาห่อรวมแล้วก็ก่อนไปลอยอังคารใช่มันต้องมีกล่องใส่หรือใส่พาน
ใส่อะไรก็ว่ากันไปมาเห็นข่าวเอ้าใส่ศีรษะ ช็อกเลยเหมือนกัน
พระธรรมกร คือมีลูกศิษย์มาสั่งทำเนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ในคลิปคลิปหนึ่งที่เราเคยได้รับมาเนี่ย
ก็ยังเห็นว่าตอนนั้นโลงเนี่ยกับกล่องใส่ศีรษะเนี่ย
ที่เป็นกล่องไม้เนี่ยเสร็จแล้วแล้วส่งมาที่สำนักสงฆ์ภูหินกอง
นี่คือพระธรรมกรนะฮะ นั่นไงอยู่ทางข้างหลังนั่นใช่ไหมคะ
นี่ฮะนี่พระธรรมกรอดีตพระธรรมกร
ก็ไม่อดีตเพราะว่าเขาศึกก่อนก่อนจะก่อเหตุฆ่าตัวตาย
แกก็นั่งอยู่นี่เห็นไหมแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ศึก เออ
ซึ่งแสดงว่าส่งมาให้แล้ว แล้วก็คงจะรู้กันแล้ว นั่นน่ะสิ
เพราะว่าเราก็ต้องสงสัยเหมือนกันนะว่าเอ๊ะทำไมอยู่ถึงมีโรงศพตั้งอยู่ในวัด
หรือในสำนักสงฆ์ เพราะฉะนั้นนอกจากจดหมายที่อดีตพระธรรมกร
เคยเขียนเอาไว้เรื่องการจะกระทำแบบนี้ในอีกห้าปีข้างหน้า
ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกจัดเตรียมไว้หมดแล้ว ทั้งโรงศพ
และมีกล่องใส่ศีรษะ เครื่องกิโยติน รูปปั้น ค่ะ อืม
ถวายหัว หลังจากเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น ค่ะ
เอาเครื่องกิโยธินเครื่องกิโยตินก็ลื้อทิ้งไปเลย ค่ะ
แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยึดคืนได้แล้วนะครับแล้วก็เอาศพพระธรรมกรเนี่ย
ใส่โลงกับศีรษะใส่กล่องไม้ตรงนี้แล้วก็เอาไปเผา ทันทีเลยนะฮะ
ตอนเผาก็เห็นเนี่ยแหละฮะเป็นภาพอย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละฮะ
เผาทั้งโลงทั้งกล่องนะครับนี่ฮะ ข้างบนก็เป็นกล่องศีรษะ ค่ะเนี่ยค่ะ อืม
ท่านผู้ชมครับส่วนสำนักสงฆ์ภูหินกองวันนี้นะครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่มาทุบรูปปั้นถวายหัวไปเมื่อวาน
แล้วก็แจ้งกับคนในพื้นที่ว่าที่นี่เนี่ยสร้างโดยไม่รับการอนุญาต
เป็นที่ของป่าไม้นะฮะซึ่งให้ทหารดูแลอยู่
เพราะฉะนั้นก็จะมาอยู่อาศัยกันไม่ได้
ส่วนพื้นที่ตรงนี้จะแปรเปลี่ยนสภาพเป็นแบบไหนอะไรยังไง
เดี๋ยวทางจังหวัดกับฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะไปหารือกันอีกที

ไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มีญาติโยม
ไม่มีใครเดินทางมาในพื้นที่
เหมือนช่วงแรกที่มีข่าวอดีตพระธรรมกรฆ่าตัวตาย

ยังมีป้ายนะครับติดเอาไว้ไม่อนุญาตให้เข้าไปในสารานะครับ

เพราะว่าแม่ชีหรือว่า
ผู้ที่เขาอยู่ที่สำนักสงฆ์บางคนเนี่ย

ตั้งแต่สมัยอดีตพระธรรมกรอยู่เนี่ย

จากนี้ไปเนี่ยจะเอาอย่างไร

ถ้าต้องปิดจริงนะถึงขั้นแบบ

นี่คือเรื่องราวของอดีตพระธรรมกรนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตามมาตั้งแต่วันแรก
นี่ลานนี้เห็นไหมไม่มีแล้วปกติจะมีรูปปั้นอยู่ตรงเนี้ย
ที่เป็นรูปปั้นถวายหัวอืมเนี่ยถูกลื้อไปหมดแล้วนะครับ ค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ว่าบอกว่าก็พิจารณาคุยกันจากทุกฝ่าย
คุยกันอย่างรอบครอบแล้ว คือถ้ายังมีอยู่เดี๋ยวคนมาแล้วก็พูดกัน ค่ะ
แล้วก็ตีความกันผิดผิดก็ไปเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของคำสอนทางพุทธศาสนา
คือกลัวจะเกิดพฤติกรรมเรียนแบบด้วย